ใหม่ อีซูซุ ดีแมค

เวอร์ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ แล้วแต่ เอาเถอะเอาเต็มที่ไปเลย โอเค เอาเรื่องแรกเลยฮะ ย้อนหลังสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะ เมื่อวานพี่มา ใช่ไหม ย้อนหลัง สวัสดีปีใหม่ไทย เมื่อวานไม่เจอไง เมื่อวานเจอมดดำ

เอาเป็นเรื่องแรกนี่นะฮะเป็นเรื่องของครูปรีชาก่อนเลย

ไม่จบสามสิบล้านนี่จบยากมากเลยนะฮะ

ที่มีนายปรีชาไข้ครวนหรือครูปรีชา

ตกเป็นผู้ต้องหาแจ้งความเท็จนะครับ

ผู้บัญชาการภาคจังหวัด
ขอโทษนะผู้ บัญชาการจังหวัดกาญจนบุรี การการเออ
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เนื่องจากตามพรบมาตรการของฝ่ายบริหาร
ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะฮะพศสองพัน
ซึ่งผู้ถูกกล่าวหานะครับให้หมายรวม
ถึงตัวการผู้ใช้หรือสนับสนุนในการกระทำทุจริตในภาครัฐด้วยนะฮะ
เมื่อรวมการกระทำของผู้ต้องหาทั้งสองเป็นพฤติการและก็เรื่องเดียวกันดังกล่าว
คดีจึงตกอยู่ในอำนาจของการไต่สวนข้อเท็จจริง
แล้วก็คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

คือจริงอ่านอย่างนี้มันก็อาจจะเข้าใจยาก
นะเอาเป็นว่า เออเอาเอา พอเข้าใจอยู่พอเข้าใจอยู่
เอาเป็นว่าเขาพูดภาษาชาวบ้าน
จากชาวบ้านก็คือตอนนี้เนี่ยคือเขาส่งคดีเนี่ยคืนมาที่ปปช.

คือตอนแรกไปอยู่ที่ ทางสอบสวนกลาง
ถูกไหมฮะแล้วก็ส่งอายการในการ
ประกันมาแล้วนี่อันนี้ก็ประกันอีกแล้วเหรอ
แต่ตอนนี้ทั้งหมดก็ถูกส่งกลับมาที่ปปช.

ปราบปรามอะไรนะปปชนี่ย่อมาจากอะไร
ย่อมาจากที่ปราบปรามการทุจริตนะฮะเนี่ย
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

ร้อนแดดจัด

ว่าอย่างนี้ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองนะฮะ
ที่พนักงานสอบสวนฝากขังไว้ที่สารอาญา
แล้วก็ครบกำหนดฝากขังวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยนะครับ
ได้มีคำร้องนะฮะให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาก่อน
แล้วก็สารเนี่ยมีคำสั่งอนุญาตแล้วด้วยนะครับ
อย่างไรก็ดีในเรื่องนี้ในประยุทธ์เพชรคุณ
ซึ่งเป็นรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า
การที่อายการส่งสำนวนกลับเนี่ยไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู
และผู้ต้องหาก็อย่าเพิ่งจะดีใจไปนะ
เพราะความผิดที่ถูกกล่าวหาตามปอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ นั้น

เนื่องจากการพิจารณาสำนวนในส่วนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ซึ่งที่ผ่านมามีวันหยุดหลายวันพบว่า
มีความเกี่ยวเนื่องกับที่มีข้าราชการตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็ สองศูนย์ศูนย์ นะครับ

ผู้ต้องหาจึงยังเป็นผู้ต้องหาอยู่เหมือนเดิม
และคดีนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นมวยล้มต้มคนดู

ฉันว่าเรื่องนี้ถ้าเอามาทำละครหรืออะไรอย่างนี้

เหมือนกับหนังขุนแผนสมัยก่อนนะ

ตอนนี้คดีของทาง ครูปีชากับเจ๊บ้าบินแจ้งความเท็จ
รวมกับคดีของทางผู้การกาญจนบุรี

ทีนี้เงินสามสิบล้านก็ยังเอาออกมาใช้ไม่ได้
คือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้านนะ

แต่ถามว่าสามารถเอาสำนวนพวกนี้

นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ประสาทเสีย

พรุ่งนี้นะฮะประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ย

ยังจะต้องไปรายงานตัวต่อสารอาญา รัชดาอ่านี่

ปลาร้าอาหารประจำชาติของไทยใคร

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นยกระดับปลาร้าเป็นอาหารประจำชาติของไทย
โดยเมื่อช่วงค่ำนะคะมีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรปลาร้าปลาร้าเลยใช้คำนี้เลย
ตามพรบมาตรฐานสินค้าเกษตรพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อความว่า
กำหนดมาตรฐานปลาร้าดังนี้นะคะ
ต้องทำจากปลาไม่มีพิษปลาปลากระเป้าไม่ได้สิใช่ไหมพี่
ไม่มีสารตกค้างเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
มีส่วนประกอบต่างต้องคลุกเคล้ากันให้พอดี
อันนี้เริ่มไปเริ่มไปยุ่งกับเรื่องสูตรเขาแล้วนะฮะ
พยาธิใบไม้ตับไม่ได้ ต้องไม่พบสิ่งแปลกปลอม ไม่พบแมลงและหรือชิ้นส่วนที่ที่อย่างอื่นที่ไม่ใช่
ปลาเช่นหมักแล้วกลายเป็นงูเคยเห็นเปล่าอยู่ในหายอะ
ไหลเข้าไปอยู่ในนั้นอีกทั้ง
ยังห้ามใช้ก็ตักขึ้นมาอันนี้อะไรวะตำ
ส้มตำเป็นงู และการพัชนะบรรจุที่ใช้นะฮะต้องเป็นไปตามกฎ
หมายใหม่สะอาดแห้งและทนทานต่อการ
กัดกร่อน ส่วนฉลากซื้อขายปลาร้าปลีกนั้นต้องบอกรายละเอียดว่าเป็นปลาอะไร บอกวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุ
ทั้งข้อแนะนำในการเก็บรักษาอุ้ยมาตรฐานเลิศนะเออ ปลาร้าของเรากูดแล้วนะคะ อ่าแอนจี้สวัสดี ค่ะ อืม ซื้อน้ำปลาซื้ออะไร ใช่ใช่ ใช่ คุณแม่มันจะเหมือนแองโชวี่ไหมคะ ไม่ เหมือน แอนโชวีเค็ม อย่าง เดียวแองโชวีไม่เหมือนคนละอย่างกัน แอง โชวีเค็มอย่างเดียว
ไม่มีกลิ่น หมักหมักด้วยเกลืออย่างมีแต่ว่าไม่ไม่ไม่ติดปากติด

ชีสเนี่ย ชอบแต่ทำไมไม่ชอบปลาร้า
บลูชีสอะไรอยู่ในตู้เย็นเหม็นมากเหมือนถุงเท้าที่ใช้นาน

แล้วเวลาอีพ่ออีไมเคิลเอามาแช่ตู้เย็นนะ
อาหารอย่างอื่นจบเอาออกมาให้หมดเลย

หรือจะเป็นแหม่ม มามาเรื่องนี้ เห็นบอกมีลูกเห็บตกนะ
ตอนนี้อากาศมันแปรปวนมากหรือยังไงก็ไม่รู้นะ

ร้อนในฤดู นี้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นฤดูร้อนในเดือนเมษามันไม่น่า ที่จะมีฝนตกได้มากถึงขนาดนี้ ร้อนและ ค่ะพี่
นี่ไม่ใช่ฝนตกอย่างเดียวนะมันมีเหมือนหิมะตกเลยดูในภาพนะ

จากการพยากรอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนศกนี้นะคะ
ระบุว่าประเทศไทยตอนบนแล้วก็ คือประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น
แล้วก็ลมกันโชกแรงนะคะเกิดฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ
เขาได้โพสต์ภาพลูกเห็บที่อย่างตูนเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นจำนวนมากเลยนะในพื้นที่บ้าน ผานกโกะ อำเภอแม่ริมนะฮะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็จะมีสภาพขาวโพรนไปทั่วพื้นที่คล้ายหิมะ
พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ลูกสวนรายงานข่าว เสียหายเล็กน้อยครับ
นี่มันเมืองหิมะชัดๆนี่ไงเห็นไหมดูชัดเจนนั่นมันก้อนน้ำแข็งใช่
ขณะที่ล่าสุดนะคะในวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยา ก็รายงานพยากรณ์อากาศ โอ้โหน่ากินอะ
ประจำวันว่าบริเวณภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เนี่ย
รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
แล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยค่ะทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ได้มีกำลังอ่อนลง
แล้วก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนลดลง
แต่ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นร้อนแน่นอน
เปียกและร้อนนั่นเอง ร้อนแน่นอน
บอกว่าวันนี้จะมีไม่มีนะกรุงเทพหรือไปที่อื่น

มันเกิดทางเหนือหมดเลยนะ

มาปักแหมกันไงตรงทางด้านหนึ่ง มันระเหยไปทาง

มันระเหย ไม่ทันมัน มันมันไม่เป็นน้ำลงมามันเลยเป็นก้อนเหมือนหิมะ
ใช่ไหมก็คือฝนหิมะก็คือฝนแต่นี่เพราะมันเจออุณหภูมิที่แบบว่า
ก็เลยจับแข็งมันก็จับแข็งกลายเป็นโปรยเป็น หิมะ

ใช่เพราะว่าดูแล้วผีจริงเลยพี่ในสุสาน

พี่ม้าสงสัยว่า เราจะฉายหนังให้ผีดูได้ยังไงนะฮะ ค่ะ
มีมาที่ประธานมูลนิธิสว่างอุทยานอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ได้จ้างหนังกางแปลงมาฉายให้ผีดูหมายถึงว่าที่อยู่ในสุสานเป็นศพ

มีหลุมศพนับร้อยท่ามกลางบรรยากาศที่วางเวงเห็นไหมคะฉายจริงนะพี่มาร์ค

ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบุญสมศิลปชัยประธานกู้ภัยสว่างอุทยาน
อำเภอพานทองได้จ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ผีดูเพราะเชื่อว่าเมื่อฉายแล้วจะทำให้โชคดี
และธุรกิจเนี่ยที่มีก็ราบรื่นอะไรคะพี่หนุ่ม

ดูคุณลูกแก้วส่งมาหน้าตาเขาน่ารักดิ
แล้วเขาก็จ้างหนังมาฉายในปีละครั้งทุกปีนะฮะแล้วปีนี้เป็นปีที่สามแล้วท่านผู้ชมค่ะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนี่แหละเขาจะฉายบริเวณสุสานสว่างอุทยานที่ตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเนี่ย

อ้าวโตตกใจคิดว่าผีนั่งดูอยู่

หลุมศพที่มีญาติและหลุมศพไม่มีญาติเนี่ยก็มีรอบบริเวณนั้นเต็มเลย

หนังเนี่ยเขาเอามาสามเรื่อง
มีทีมกู้ภัยและชาวบ้านมานั่งดูเป็นเพื่อนผีด้วยท่ามกลางบรรยากาศที่วางเวงวางเวง
นี่เรื่อง Star Trek นะเธอไม่ใช่กะโหลกกะลา นางก็ร้อง เสียงร้องระงมของอะไรรู้ไหมนี่
นี่ดูหลุมศพเห็นไหมรีดริงเรไรก็ร้องกระงมแมลงชนิดต่างๆก็บินกันให้ว่อนไปหมดนี่
เธอมองดูเผลอๆอาจจะนั่งดูอยู่ก็ได้ นายบุญสมเนี่ยก็บอกว่าเนื่องจากมีความเชื่อว่าทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น
คิดว่าผีก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละค่ะคุณอยากดูหนังกลางแปลงบ้างจึงจ้างมา
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยธุรกิจการค้าขายก็จะดีขึ้นเขาเชื่ออย่างนั้นแล้วมันก็จริงมาสามปีแล้ว
อีกทั้งการเดินทางไปไหนก็จะแคล้วคลาด สุขภาพก็จะแข็งแรง
ตั้งใจว่าจะจัดการให้มีจ้างหนังมาฉายให้ผีดูทุกปีเลยจากต่อไปนี้ไปเนี่ยนะคะ
ความคิดของตนนั้นผีไม่มีญาติเขาก็ยังอยากดูหนังมั้งเหมือนกัน

พี่อยากพี่อยากไปฉายหนังแล้วให้ผี
พี่คะกล้องนั้นเห็นหน้าพี่อยู่

เออก็มีชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ดู ก็เหมือนรื่นเริงก็ก็คือเป็นมุมแต่ก็เป็นมุมที่วังเวงหน่อย จะเดินเข้าเดินออกก็ระวัง คือบางคนเขาก็มองว่าอ๋อถ้า
ก็ใส่บาทไปให้ผู้ที่ล่วงรับไปแล้วที่ตายไปแล้ว
แต่ถ้าเขาจะมองว่าก็ฉันไม่ได้ใส่บาท
แต่ฉันทำเอาหนังไปให้ผีดูก็อาจจะเป็นการทำบุญ
เขาตั้งใจว่าจะให้วิญญาณที่ยังเล่น
มันมีเหรอถามคำมันมี
ก็เหมือนใส่บาทไปให้ไปให้นั่นไงให้ผีไง

ก็ผีจ้างหนัง ใช่ไหม
อันนั้นผีจ้างหนังอันนั้นคือมาจ้างนั้นพญานาคอะไรไม่ใช่เหรอ?

เหมือนว่าหนึ่งก็คือเป็นกุศโลบายคนก็ได้มาดู
พนักงานที่อยู่ใน อ๋อมีคนบอกมีคนจ้าง ที่บ้านผมมีคนจ้างหนังแก้บนแทบทุกอาทิตย์

บนก็บนเอาไว้ไง
แทนที่จะบนว่าไปลำอย่างนี้เองใช่ไหมก็ไม่

ก็ให้เจ้าดู ให้เจ้าดูไง
เจ้าไหนก็แล้วแต่ระดับไหน

ให้แบบเอาหนังไปฉายที่นี่นัดวันเวลา
ปรากฏว่า คนมาดูเต็มเลยนะตอนกลางคืน

พอตอนเช้าขึ้นมาลุกขึ้นมาเก็บของ
ไม่มีแม้แต่ซากอะไรเพราะพ่อบอกว่า
ถ้าคนมาดูมันต้องมีขยงขยะไม่มีเลยเป็นร้านเปล่า
เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาจนบัด

นาคีที่เรตติ้งสูงกว่าผีพญานาคมาดู

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็กลับไปเป็นเรตติ้ง ห้า สี่ ห้า สาม หมด
ตกลงที่มาดูนี่พญานาคใช่ไหมคุณองค์คุณพงพัฒน์

ไม่กล้าไม่กล้าพูดฉันก็ไม่กล้าแล้วขอโทษค่ะ

มีเรื่องของผีโพงมาเล่าให้ฟัง
คือผีโพงเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไปเกิดขึ้นอยู่ที่นี่
นะฮะอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคือชาวบ้านเขาบอกเขาภาวะเหลือเกิน
มีแสงไฟประหลาดคุณผู้ชมครับมันขึ้นมาเนี่ยนะ
เขาบอกเป็นเป็นสีแบบเหมือนสีแดงเลย นะ นี่อย่างนี้อย่างนี้นะเออเขาบอกไปขึ้นอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ที่นี่ที่อยู่ท้ายหมู่
เนี่ยนะบางคนก็บอกว่าเป็นแสง
ที่ชาวบ้านบางคนเนี่ยเชื่อว่า บริเวณที่เกิดแสงน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ไฟเนี่ยก็เลยขึ้นปุ๊บบางทีก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่อย่างนี้ โอ้ ไอ้อย่างที่แม่แม่ในแม่โขงเรียกอะไรนะ เออบั้งไฟพญานาคเขาบอกว่าที่ที่พื้นดินก็มีนะ เออก็ขึ้นมาแบบนี้นะ บริเวณใกล้ๆแม่น้ำโขง บั้งไฟ อ่า แต่นี่ขึ้นมา อันนี้บางทีเป็นสีแดงขึ้นปื๊ดแล้วก็ลอยแล้วก็อยู่ประมาณ ลง แต่อันนี้เพิ่งขึ้นไม่เกี่ยวกับ
แล้วก็ลงมาหายไปวันดีคืนดีอันนี้เป็นสีแดงถ้าวันดีคืนดีเป็นสีเขียวด้วยลอยลอยมาในหมู่บ้านพอลอยในหมู่บ้านปุ๊บ ไก่ตายเลย กินวิญญาณไก่ แต่ตัวเนี่ยไม่รู้คนเอาไปกินต่อ มากินเหรอ

ก็คือการอ่านข่าวของคุณหนุ่มเนี่ยฉันก็เลยทำใจไม่ถูกว่าตกลงมันจริงหรือว่า
คือผมก็ไม่รู้ไงแต่ในข่าวเขาว่าอย่างนั้นในสนั่นเขาบอกมาเนี่ยมันเป็นไก่เนี่ยตายนะ

ไก่อาจจะเห็นแสงไฟเขียวแดงแล้วตกใจ ก็ได้ตาย

มาสองนาทีก็ลงแล้ว อุ้ย เหรอ กลัวมดดำกลัวมดดำจะตายเหมือนไก่ อย่าเลย มูไนท์ไปตามเลยไป เออ บึงสามพัน เพชรบูรณ์ มดดำมันไม่ได้ไปไก่มัน
เกิดของแบบของดีเลยฝั่งใต้ดินมันจะมีสีเขียว
เป็นสมบัติของแผ่นดินอะไรอย่างนี้

เป็นแก๊สมีสิทธิ์แน่นอน

เป็นแก๊สเมื่อกี้ว่ากำลังจะพูดแล้วเดี๋ยวจะหา

ผ่าท้องมามีแต่ขนมีแต่ขนสิงเต็มท้อง

แล้วเป็นเรื่องจริงแล้วเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้
ซึ่งไม่สมควรที่จะทำเลย
เป็นเรื่องที่ลูกค้าก็คือผู้โดยสารเนี่ยนะ
กับคนขับรถแท็กซี่เกิดกันขึ้น
ซึ่งแบบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายมากเลยทีเดียว

ขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงก่อนได้ไหมนิดเดียวว่า
ถ้าใครรู้จักผีโพงส่งมาบอกผมหน่อย
ไลน์มาบอกหน่อยว่าผีโพงเนี่ยมันคืออะไรและหน้าตาเป็นยังไง

ผีปอบรู้แล้ว ผีปอบรู้ผีกระสือรู้
ก็มันมาเป็นผีกองกอยผีโพง

อันนี้ก็ไม่มีรอเรือ ผีโพงเนี่ยไม่เข้าใจ
ใครที่รู้ดูอยู่บอกมานิดนึงผีโพงคืออะไรนะ

นั่นมันกวางเรนเดีย

ก็โพสต์คลิปวีดีโอ ฝรั่งแฉแท็กซี่ไทย พร้อมกับระบุข้อความว่า
ขอโทษล่วงหน้า ฝรั่งขอโทษล่วงหน้านะ ที่ลงคลิปแบบนี้
แต่ที่ผมโดนคนขับแท็กซี่ด่าผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของคนไทย
เพื่อจะพัฒนาตัวเองครับดูดิโคตรถ่อมตัวขนาดไหนนะ
ในขณะที่ฝรั่งโดนด่าไปดูคลิปกัน เอาฟังเสียงหน่อย ถ่ายคลิปอยู่นะ เออเออจะลอง YouTube ดีกว่า มากนะจริงๆ

ฝรั่งคนนี้เขาอยู่ประเทศไทยมา๒ปีแล้ว

แต่ด้านมาเจอเหตุการณ์นี้ได้นะตอนกลับมาจากเชียงใหม่
พอลงเครื่องปั๊บก็ลงไปที่ชั้นหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ไปเรียกแท็กซี่เพื่อที่จะไปคอนโด
คนขับก็บอกว่า ห้าร้อย บาท
ผมก็เลยบอกว่าแพงไป กดมิเตอร์ได้ไหม

เออผมก็โอเคไม่เป็นไรผมไปเปลี่ยนรถดีกว่า

คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าทำไมเป็นแบบนี้ห้าร้อยบาทก็ไม่เห็นจะแพงอะไรเลย
จนสุดท้ายเขาก็ยอมกดมิเตอร์ให้ในแท็กซี่
แล้วก็นั่งไปพอไปถึงทางด่วนปุ๊บ
ผลปรากฏว่าคนขับแท็กซี่ก็หันมาบอกขอสามร้อยบาท

ที่ผมก็เลยให้ไปแค่สองร้อย
ก็เยอะ โดยที่ ก็ไม่ได้เงินทอนด้วย
อะโอเคค่าทางด่วน ค่าทางด่วนห้าสิบบาท

ถ้าขึ้นจากดอนเมืองก็สักร้อย โอเคนะ ถ้าโทเวร้อยหนึ่ง

มิเตอร์ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท จากไหนมัน
ผมก็ให้เงินไปห้าร้อยบาท
ผมบอกพอดีอะไรพอดีอะไรกัน
พี่คะฝรั่งหรืออินเดีย

เขาก็บอกว่าก็ต้องบวกอีกห้าสิบบาทเนี่ยเพราะว่า
แท็กซี่มาจากสนามบินงงอะกูงงว่า อ๋อใช่ใช่ถ้าเขาขึ้นคิวอะต้องจ่ายห้าสิบบาทแต่ก็ห้าสิบอันนี้มันให้มันต้องทอนมันต้องสองร้อยไม่ใช่เหรอ ผม
ไอ้ฝรั่งขี้งกไอ้ขี้เหนียวไอ้ขี้เง่า
ขออย่าให้ได้เจออย่างนี้อีกเลย
ผมก็เลยต้องเอามาลงเน็ตนะครับ
แล้วก็ให้พวกคุณลองวิพากษ์วิจารณ์ดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าครับ
ก็มีคนเข้ามาเยอะมากด้วยน่าอายไหม
ไม่อยากจะเล่าว่าไมเคิลก็เจอ

ไปเที่ยวกันพอมันก็นั่งแท็กซี่บอก
แล้วก็ขับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาปรากฏว่าเมายา
มันเคยเขาบอกว่ามีมีแบบขับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็
หายใจแรงตลอดไปแล้วก็กินน้ำแล้วก็สายหัวไปมาตลอดแล้วก็
พอไปถึงสิบสองมันต้องนั่งรถแท็กซี่กลับมาเองอีกที
นี่ว่าผีโพงเป็นผีพื้นบ้านภาคเหนือแต่
ที่มีคนส่งเข้ามาบอกว่าเป็นผีที่มีแสงที่จมูก ใช่ไหมแล้วก็หากินกบเขียดนะ กินกบกินเขียดเอาแล้วไก่ตายได้ไงอะ เอาจริง ๆ ด้วยแอนจี้พูดจริง

แต่เมื่อกี้มีคนบอกว่าเป็นโดรนนะเป็นโดรนที่แบบบินอยู่อะ
แล้วก็จะมีไฟสีแดงสีเขียวไงก็เป็นไปได้เหมือนกัน
มันเป็นดวงใหญ่ไง หมายถึงว่าแสงที่เขาเห็นน่ะเหรอ เออ

แต่เขาเห็นหลายตัวแล้วโดรนจะไปบินกลางคืนจะถ่ายอะไรเห็นนะ

เมื่อกี้มีคนส่งมาบอกว่าให้ถามคุณป๋องกระพลทองพลับ

คงไม่ถามเพราะทุกวันนี้มันก็เอาเรื่องผีมาหากินหลอกเขา

เห็นไหมเห็นไหมเธอก็ไม่เชื่อ
จีบมายูนะเขาจีบมายูให้ลูกชายเขา เห็นไหมเธอก็ไม่เชื่อ ให้เป็ด ดูเล่นมากเลยมันบอกว่ามันจะให้มายูจะเป็นลูกสะใภ้เป็ดจะเป็นลูกเขยเธอ เป็ดแต่เป็นได้แค่เพื่อนสาว
ของมายู ไม่รู้เหมือนกัน เห็นว่าเป็ดชอบหลังๆชอบลิปสติกสีชมพูนะมายูมีไปเอาของมายูมาใช้ก็ได้ เออ อ้าวโตเป็นสาวเหรอ มันแกล้งกันไอ้คู่เนี้ยพี่ เอาเดี๋ยวผีโพงจะมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรวบรวมไว้ว่าเป็นยังไง
ช่วงหน้าเบลล่านะครับเบลล่านะฮะโชว์หวานให้เบิร์ตเดย์คุณเวีย
ฮะ อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ
มากุ๊กกิ๊กดารากันดีกว่า ทำไม อะไรครับ
เขาตั้งชื่อคอลัมป์ของเขาเองกุ๊กกิ๊กดารา
มันชื่อคอลัมน์ในในไทยรัฐเขาตั้งมาตั้งใน
แฟนคลับฟินกันสุดฤทธิ์เลยอะเพราะเบลล่าเนี่ยค่ะ
เขาลงไปแบบว่าเบิร์ตเดย์ให้กับแฟนเขาคือเวียใช้คำว่าแฟนได้ไหมอะ
ใช้ไปเถอะ นี่นี่แม่บอกว่าผีโพงเป็นผีทางภาคเหนือสิงอยู่ในต้นไม้
ต้นโพง อืมอ๋อเลยชื่อผีโพง แม่เราไม่รู้เขาเล่ากันมาอีกทีค่ะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะนี่แหละจะได้รู้ ตกลงเรื่องผีไม่จบใช่ไหม
รวบรวมผีได้ นี่ก็จะเอาเรื่องความรักกันแล้วนะ ความรักความรัก

เห็นแบบว่าคู่หวานเนี่ยเวีย
กับน้องเบลล่านี่ก็ฟินกันเลย
สุดกันเลยทีเดียว ไปเที่ยวกันญี่ปุ่นเลยไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ภาพ

ก็ใกล้วันเขาก็เอาลงมาไงเดี๋ยวฟังสิ
เมื่อสาวเบลล่าทำคลิปอวยพรวันเกิดไงคะ
เขาก็เลยเอารูปนี้นะคะมาลงค่ะ
รูปที่น่ารักหวานแหววมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แล้วเบนเบลล่านี่ก็โพสต์อวยพรนะเป็น ภาพนี้นะ Happy birthday to you to to you to you โอเค P apostrophe แล้วก็ at via สิบเก้า โอเค ขึ้นรถไฟ ใต้ดิน ว่า ชูชู ชูชู เหรอ เหรอเหรอ พี่เวีย

ทำไมแปลออกมาแล้วเป็นสุขสรรค์วันเกิดนะคะพี่เวีย
คู่หูที่รู้ใจ My partner in crime.

สำนวนเหรอเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือน
Crime ก็แปลว่าหมายถึงว่าผู้คู่คดี
คู่แบบ ใช่ที่ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเป็นสำนวนมันจะเหมือนว่า

เพราะจริงคลามนี่มันคือแบบการเป็นคดี

เออใช่รวมหัวกันแบบ อ๋อ มันเป็น มันเป็น มันเป็น แสลงของหนุ่มสาวสมัย นี้สมรู้ร่วมคิดกันรวมหัวกัน อะไรอย่างเงี้ย

ไม่ทราบเรียกแต่ว่าเบบี
มีให้เรียกไหม ไม่มี

ส่วนส่วนเจ้าของวันเกิด
อย่างหนุ่มเวียนะคะก็เข้ามาเมนต์ว่า
ไม่ลุงดูเด็กจังอิขอบคุณนะครับ นี่แต่ก็เออแต่เด็กจริงนะ

งานนี้นอกจากแฟนคลับเนี่ยจิกหมอนกันสุดไปแล้วนะ
ก็ยังมีนะคนดังเขาก็ไปร่วมโวยพรด้วยนะ
อย่างเช่นเกรทวรินกำลังแมร์
แม่น้องสาวฉันนี่ก็ยุ่งไปกับทุกอันนะนะ

เชอก็ไปขายไอ้บองเขาเนี่ย
เข้าไปอวยเขาบ้าง ขายบอล โป๊ปบ้างโป๊ป นะฮะเป็นบุคคลที่บรรดาเหล่าแฟนคลับเนี่ย อ่าดังไม่แพ้กัน
ตามหากันหนักมากสำหรับพระเอกสุดฮอตนะครับคุณโป๊ปเนี่ยนะครับ

แล้วก็ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานนะคุณพี่เดชของอ
เจ้าเนี่ยหายตัวจากโลกโซเชียลไปเลยคนก็เลยตามหาไปไหน

คนก็คิดถึงกันบ่นกันใหญ่แล้วทำไมหายไปหายไปนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยโป๊ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ในช่วงวันสงกรานที่ผ่านมา
บอกว่าคุณแม่พาไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นการทำมาอย่างต่อเนื่องในทุกปีอยู่แล้วนะครับ
พร้อมกับเผยว่าเมื่อช่วงวันหยุดสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเขาเองเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะอ่านะครับ

นอกจากนี้ยังได้เผยข้อความซึ้งอ่านแล้วบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับ
บอกว่าสงกรานไม่เคยโดนน้ำ

แต่ที่สำคัญคือยังมีแม่บ่น

มีแต่รอยยิ้มเจอแต่สิ่งดีกันนะครับ

เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมากนะ

ล่าสุดนะครับก็คือโป๊ปพระเอกสายบุญด้วย

มีคนบอกว่าตอนช่วงสงการไม่ยอมรับงาน

ช่วงไฮเลยนะถ้าจะรับเนี่ยนะคือแบบว่าทำเงิน

ก่อนที่จะสงการพี่โป๊ปออกงานเยอะแล้วน้องเบลล่าไม่มีเลย

เพราะก่อนสงการเบลล่าถ่ายละครยับเลยอะสองเรื่อง

เคยคุยกันนะทำไมเบลล่าถึงแบบไม่ออกงานไม่อะไร
พี่โป๊ปยังไม่เปิดยังไม่ต้องถ่าย
ฉันยังเจอเขาเลยที่กองพี่อ๊อฟเรื่องกรงกรรม
ส่วนอีกคนนะคะชาคริสค่ะภรรยาใกล้คลอดแล้วนะคะ

เราเลิกพูดเพราะว่ายังไม่คลอดพี่คนนี้แหละคนนี้แหละ
คุณแอนพัทธิราพัทธิราเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเขาตั้งชื่อไว้แล้วนะคะในท้องเนี่ยว่า
น้องต้นโพเป็นผู้ชายแน่นอนลูกชายคนแรก
วันว่างเขาก็เล่านิทานภาษาอังกฤษให้น้องต้นโพฟังตั้งแต่อยู่ในท้อง

ทายาทบันเทิงคนใหม่ก็กำลังจะออกมาแล้ว

เบลล่าเขาเล่นใครบ้างนะ
เป็นตัวเอกนะมีเจมจินะแล้วเบลล่าเนี่ย
จะไม่อยากเป็นโสเพณีแล้วจะกลับเนื้อกลับตัวแล้วก็จะมาเจอแม่ผัวโหดมาก

ใช่มีสามคู่มีเจมส์จิแล้วก็มีน้องฉันจำชื่อน้องแชมป์
น้องหลายคนลูกใหม่จะมีผู้ชายสี่คน
คนที่เป็นสามีเบลล่าเนี่ยคือเจ้าเพชรธกฤษ

แล้วก็เบลล่าเนี่ยก็จะมาอยู่บ้านนี้แล้วก็โดนรังกงรังเกียจ

ฉันก็เล่นฉันเล่นฉันเล่นเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด

รุ่นนี้ทำแล้วได้ตังค์หนูถือว่ามีเกียรตินะพี่
กรงกรงกรรม กรงกรง
ตัวมันเป็นต่อเนื่องมาจากแย้ม
ใหม่เนี่ยคืออีย้อยเป็นพี่อีแย้ม

อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ เออ

สุดแค้นแสนรัก สุดแค้นแสนรักใช่คนเขียนคนเดียวกันเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน

เป็นแม่ค้าขายบาดาน่าเฟรมเบ้

ใช่ที่เขาบอกว่าเอามาลง

เออเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะมันมีคดีที่หลานหลอกย่า

ไปเพิ่ม
ขอบคุณครับ

เปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่
จัดการสิ่งสกรปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

เรารู้โลกรู้มดดำรู้โลกรู้ หรือ เป็นคนดีเนาะ

เรากำลังพูดถึงว่าเวลาพวกเรา
เราไปไหนบางทีนักแสดงเขาจะกลัวว่า

ถึงเราจะเมาส์ใครแต่ใจเราบริสุทธิ์
พูดไม่ออกเลย อย่า

ที่อื่นเขาก็พูดเหมือนกัน ใช่แต่ทำไมเราพูด ทำไมน้ำหนักเวลา เราพูดมันเยอะ มันก็เหมือน เหมือนเล่นละครนะคะละครรีเมคสิบสิบเรื่องแต่รสชาติ
ไม่เหมือนกันสักเรื่อง เท่ากับว่าต้องยกเครดิตให้กับพี่ๆพิธีกรที่เล่าได้สนุกมาก มัน
โยนกลับมาแล้วมันโยนกลับมาแล้วมันโยนกลับมาแล้ว โอ้ที่เล่า ที่ที่ทำการแสดงแต่ละเรื่องดีคุณแม่ มันโยนกลับมาแล้วค่ะ นี่ปีที่แล้วไม่มีอะไรเลยนะบริสุทธิ์หมดเลย นี่ปีนี้สงกรานต์เงียบกริบเลยไม่ยอมพูดเลย รถ
กระบอกรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์ปะแป้งเธอไม่พูดไม่แอะออกมาเลย อ๋อคืออย่างนี้ท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ เอาสามีแก้มหน่อย
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะมีหลานเนี่ยที่เขาแบบว่ามาหลอกย่าว่าเอาเอาลงเฟซบุ๊กเลยนะว่า
ตัวเองเนี่ยว่าย่าเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วปีนี้นะคะเมื่อวันเมื่อเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยสามีคุณแก้มกวินตาคือคุณหนุ่มรัชตะธน
พรมงคลเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกเมษา

แล้วก็มีคนถามตำรวจว่า
เอาเรื่องที่ไม่เอาเรื่องโกหก
เอาเรื่องที่ไม่จริงมาหลอกลวงเอาลงมาในระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ
ซึ่งท่านพันตำรวจเอกสุธีมัลลิกมานผู้กำกับการคุมงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมหรือเนี่ย
บกปอทนะพูดสั้นๆเลยแล้วกันนะฮะ
ท่านก็บอกว่าพิจารณาจากสามประเด็นอย่างนี้ที่จะเข้าข่ายความผิด
ก็คือว่ามีการนำข้อมูลเท็จหรือไม่และประชาชนเข้าถึงได้หรือไม่
หนึ่งคือว่าต้องมีคนเชื่อถือว่ามันเป็นผู้เสียหาย
คนจะเชื่ออันนั้นแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นมา
และผู้กระทำการดังกล่าวมีเจตนาต้องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จนี้
มาหลอกลวงผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย
หรือว่าแค่หยอกล้อในหมู่เพื่อนฝูงอันนี้ก็เป็นข้อแรกนะฮะ
หรือว่าการกระทำนี้เข้าข่ายทั้งหมดถือว่ามีความผิด
ถ้าหากว่าเขากระทำโดยทุจริตหรือว่าโดยหลอกลวง
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือว่าบิดเบือนสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือว่าบางส่วนทุกที่ทำเนี่ยทำ
เกิดความเสียหายกับประชาชนอันนี้จะเป็นความผิด
แต่ทีนี้เนี่ยเขาโพสต์ว่ามีถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น
เขาโพสต์แล้วเป็นเรื่องล้อเล่นไม่ได้มีเจตนาจะนำไปหลอกลวง
ให้บุคคลอื่นเสียหายจึงไม่เข้าข่ายความผิดค่ะคุณหนุ่มค่ะ

ทีแรกก็บอกอายเพราะเขาก็โพสต์ว่าเขาถูก

อย่างกรณีที่คล้ายคลึงกันที่บอกว่าหลานสาวมาตัดปะเลขเนี่ยนะครับ

บอกว่าเออเนี่ยยายเอาไปขึ้นเงินสิแต่หนูขอสักสามแสนไง
ยายไปสิบล้านอันนี้คือมีผู้เสียหายก็อันนี้ผิด
อันนี้ถ้ามีผู้ที่เสียหายต้องผิด
แต่อันนี้ก็คือไม่มีใครเสียหายเพราะคุณรัชตานี่เขาก็คือ
ขำมาแต่ก็เราต้องให้ระวังไว้ว่า
มันอาจจะเกิดความเสียหายโดยที่เราไม่รู้เช่น
มีคนเชื่อแล้วก็เอาไปทำอะไรต่ออะไรอย่างนี้ไง

โอเคมาถึงเรื่องของคุณโฟบ้างนะครับ

เสาไฟล้มพังสิบสี่ต้นนะทั้งที่มีคุณพ่ออยู่ในบ้านด้วยนะ

ต้องเสียตังค์ข้ามไอ้นี่ละ นี่

ตายแล้วเสาต้นใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม
จากกรณีนะฮะเมื่อวานนี้นะวันที่สิบเจ็ดเนี่ยได้เกิดเหตุฝนฟ้าตกอย่างรุนแรง
บนถนนเจ้าคุณทหารบริเวณเบี่ยงซ้ายออกถนนร่มเก้า
เป็นเหตุให้เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ขนาดความสูง ยี่สิบสอง เมตร รวมทั้งหมด เก้า ต้นนะ

แล้วก็เสาไฟฟ้าขนาดเล็กอีกห้าต้นนะครับ
ล้มทับรถยนต์ที่จอดหน้าอาคารพาณิชย์ขนาดสี่ชั้น

ห้า คัน ชั้นบนสุดนั้นก็แรงลม
อกจากนี้ยังมีอาคารพาณิชย์บางส่วน
ตามแนวเสาไฟฟ้าล้ม
รวมประมาณ สามสิบ คูหาได้รับความเสียหาย
หนึ่งในนั้นคือคุณโฟสกลรัฐ

ที่ออกมาเปิดเผยว่าบ้านพักของตนเองได้รับความเสียหาย
ด้วยนะฮะแต่เล็กน้อยนะฮะจากเสาไฟฟ้า
บางส่วนก็ได้มีการดึงออกจากตัวอาคารที่พังลงมา
ขณะที่เกิดเหตุคุณพ่อเองอยู่ในอาคารเพียงคนเดียวนะฮะ

แต่ตัวเองนั้นย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่หกปีแล้ว
ขณะที่ตัวคุณพ่อเองไม่ยอมย้ายไปด้วยนะครับ

ทั้งนี้บ้านหลังนี้ยังเคยถูกไฟไหม้เมื่อสามปีก่อนด้วย

แต่ก็อยู่เออโอเค แต่ก็สภาพดีพี่หมายถึงว่าคงไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงไง อาคารพาณิชย์ถ้าทำมาค้าขึ้นก็ไม่ยาว ผมจะบอกให้
ลากลับไปเมื่อสามปีก่อนผมเคยโดนอย่างนี้เลย
บ้านคุณเหรอ ที่บ้านผมเลยเป็นข่าวด้วย
คือต้นไม้บ้านเพื่อนบ้านข้างเนี่ยนะฮะมันสูงมากแล้วลมเนี่ยมันแรงแรงแรง
หักปั้งกระตกมาทับบ้านผมอะ
รถเนี่ยทับรถด้วยทับหลังคาบ้านทับรถหมดเลย
สายไฟเนี่ยขาดแบบโอ้โหเละเทะเลย

แล้วพอดีว่าในตอนนั้นน่ะ ผมมันมีพอดีแบบมันเหมือนแบบเป็นประเด็นที่ผมก็แบบเหมือนแบบ
ก็ใจร้อนเลยนะก็เหมือนกับมีการปะทะคารมกับทางการไฟฟ้าด้วยเหมือนกันตอนนั้น
เพราะว่าไฟเนี่ยมันขาดตกลงมาแล้วฝนมันตก
ผมก็เลยต้องโทรศัพท์ไปที่การไฟฟ้า
ปรากฏว่าโทรไปประมาณสี่ ห้า หกชั่วโมงเนี่ยไม่มา

ใช่ก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ไม่มา

พอมาเสร็จปุ๊บก็อ๋อสายไฟนี้มันต้องให้หมู่บ้านมาจัดการ

ผมก็อ้าวตายแล้วทำไงแล้วที่สำคัญทำไมนะตอนนั้นน่ะ

ในท้องอยู่แล้วออกจากบ้านไม่ได้แล้วหายใจไม่ออกแล้ว
ออกมาข้างนอกก็กลัวแบบจะมีปัญหาไฟเฟยรั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้โหเป็นประเด็นกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะ
ผมก็เลยแบบลงไอจีต่อว่าอะไรอย่างนี้
เสร็จปุ๊บปรากฏตอนนั้นก็
ก็ตอนกลางคืนก็ประมาณสักเป็นทุ่มแล้วล่ะก็เลยโทรไป
หาทางอีกที่หนึ่งเขาก็เลยมาให้แล้วก็มาจัดการเรื่อง
การไฟฟ้าอีกเขตหนึ่งเออรู้สึกจะอย่างนั้นนะ
เพราะว่าหมู่บ้านคุณเขาคงไม่อยู่ทำให้แล้วมั้งในณเวลานั้นก็
ก็มาทำให้อะไรอย่างนี้ก็เรียบร้อย
ขอพึ่งความรู้ของพวกการไฟฟ้านะพูดถึงใช่ไหม
ในกรณีก็ช่วยกันนิดนึงไม่ได้
ใช่แต่คืออันนั้นเป็นประเด็นมากแล้วอ้าวหมดเวลาเลยเหรอ
พี่ ได้เหรอ เออ
ดีเจเอกกี้เข้ามาโพสต์อีกแล้วนะคะข่าวที่แล้วก็โพสต์นะฮะ
นักร้องคนหนึ่งคราวนี้นางเอกค่ะ
เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าชีวิตคนเนี่ยมันไม่ใช่ละคร
เพราะฉะนั้นอย่ามโนอยู่บนพื้นฐานโลกแห่งความจริง
อย่างที่นางร้ายในคราบนางเอกมันบาปนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นลงในไอจีว่า
ถ้าเราเจอคนแบบนี้เราต้องพาเขาไปรับยาที่เคาน์เตอร์สองนะคะ
ท่าทางเขาน่าจะป่วยค่ะนะคะแฮชแท็กอะไรเนี่ย

ป่านนี้ยังหาตัวไม่เจอว่าเป็นใคร

เพราะคุณแม่ได้คำตอบแล้วเพราะเมื่อกี้คุณแม่ไลน์ไปถาม อะไร ไม่บอก

ตีตัวออกห่างใส่ซื่อบริสุทธิ์
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูของพี่ม้า

โอเคนะครับลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกัน

เอาไม่เจอฉันสิฉันจะบอกว่าเจอทุกคน